เล่นออกอากาศไม่ได้เดี๋ยวคนรู้
คุณรู้จักกัปตันอเมริกาใช่ไหม

อะใช่แต่ดิฉันไม่ได้พาไปหากัปตันอเมริกา

คุณดูเนี่ยเอาน้ำเอาอะไรให้เหมือนเหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยแมวจริงอะ
ค่อยป้อนน้ำป้อนอะไรเป็นมิติใหม่ของสัตว์เลี้ยงนะคะ

คืองูมันแบบ คุณพาไปอาบน้ำพาไปทะเล
พาไปแม่น้ำ

แต่อย่างนี้น้องงูคุณดูนะเขาไม่ได้มีทีท่าดุร้าย
มันถ้ามันดุร้ายมันจะแผ่แม่เบี้ยใช่ป่ะ

แต่เนี่ยคุณดูมันสนุกสนานเล่นน้ำ
เลื้อยไปเลื้อยมาสนุกสนาน

คุณพี่เขาตั้งชื่อให้ว่าชีโร่

เมื่อกี้ไปเล่นดินมาสกปรกนะ

กัปตันเขามีชื่อว่ากัปตันจักรนะคะเป็นทหาร
และมีความเชี่ยวชาญในการจับงู
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหรือน้องที่ดูอยู่

กัปตันแล้วก็เจ้าชีโร่เขาสนิทกันมาก
เขาจะชอบถ่ายคลิปลงโซเชียลคุณ

พอชาวเน็ตมาเห็นคลิปของกัปตันกับเจ้าชี

ชาติก่อนเราเคยคู่เคียง
เก็บดอกไม้รวมต้น

เขาเรียกอะไรอะชาติก่อนอาจจะเป็นเพื่อนกันมาไหม

ว่าแบบชาติก่อนเป็นยังไงเอ่อ

แล้วกัปตันเคยรักษาเจ้าชีโร่ตอนที่เขาบาดเจ็บ

คุณดูดิทายาทำแผล

รักษาจนชีโร่หาย ดีอุ้ยดูดิอุ้ย

ไอ้ที่หัวงูอะคุณ คุณ อ๋อเหรอโทษโทษโทษโทษ

พี่กัปตันจักรเขาดูแลอย่างดีชี

แล้วก็นอกจากกัปตันจะมีอาชีพคือเป็นทหารแล้ว

เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดู

ก็ไปดูในช่องยูทูปของเขาได้นะคะ
ยูทูปเขาก็ชื่อว่ากัปตันงูเลยค่ะ

เป็นความสามารถเฉพาะบุคคล
ห้ามลอกเลียนแบบ

ใช่น่ากลัวหัวงูอย่างคุณ
น่ากลัว เอาไว้ไหน เอาไว้ แต่เอาออกแล้ว แล้ว เอาออกแล้ว